เดี๋ยวขอเอาไปบีบคิวเดี๋ยวหนูเอามาให้สามได้ค่ะโอเคได้ค่ะ

เรียกสติ

อะ

อันแรกเลยเหรอ จริงๆจริงๆทราบข่าวน้องมาก่อนไหมคะ ทราบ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

รื่องข่าวนี้เลยใช่ไหมคะ หลายอย่างเพราะว่าเขาไม่เคยเจออะไรแบบนี้แหละ
พอเจอคนมาคอมเมนต์ว่าเยอะมานู่นนี่นี่นั่นเขาก็จะแบบว่า
งงว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาเราก็แค่ให้กำลังใจ
แล้วก็บอกว่าให้นิ่งแล้วก็พยายามพักผ่อนเยอะแล้วก็ทำงาน
เชื่อว่าคนที่ทำงานข้างน้องคนที่เข้าใจน้องก็มี
แต่ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้วล่ะ
ก็พยายามอยู่ข้างน้องให้กำลังใจ
จริงตอนนี้หลายคนมองไปว่าน้องแบบมีความเรื่องเยอะอะไรอย่างนี้ไปแล้ว
บางมุมบางส่วนนั่นแหละก็เราห้ามความคิดคนไม่ได้อะ
แต่ว่าถ้าใครได้เคยทำงานด้วยหรือปัจจุบันนี้น้องก็ยังมีงานอยู่เรื่อย
แล้วว่าน้องคงปรับตัวหรือว่าจริงอาจจะไม่มีปัญหาอะไรเลยก็ได้
เราเราก็พูดแทนน้องไม่ได้เราก็อยู่ตรงกลางดีกว่าได้แต่ให้กำลังใจ
พี่ชมพู่รู้สึกว่าน้องเปลี่ยนหรือยังไงบ้าง
ไม่เปลี่ยนนะคือ การสื่อสารหรือความเข้าใจผิด
อาจจะทำให้คนเข้าใจผิดกันได้เหมือนเหมือนน้ำผึ้งหยดเดียวอะ
มันอาจจะเป็นเรื่องแค่นิดเดียวแต่พูดต่อไปต่อไปต่อไป
คำคนเนาะเมาส์มอยสนุกมันก็ต่อเป็นเรื่องใหญ่

ก็คือหลายที่ก็ยังให้โอกาสน้อง
แล้วน้องก็ทำงานของน้องได้ดี
ไม่มีเยอะขึ้นกว่าเดิมอีกมีงานเต็มทุกวันนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเลยเนี่ยไม่เจอ
เมื่อเจอกันเมื่อเช้าที่อัดรายการก็เจอกันจากอัดรายการ
การไปกินข้าวด้วยกันน้อยเลยตอนนี้เพราะว่าน้องงานเยอะมาก
อย่างพอเขาถูกมาจับเปรียบเทียบกับเราด้วยค่ะอย่างเงี้ยจริงน้องมีปรึกษาตรงนี้ยังไงบ้างไหมคะ
อันนี้แหละที่เป็นเรื่องที่ลำบากใจเพราะว่ารู้จักทั้งคู่
เรารู้จักกับทุกฝ่ายเลยแล้วเราก็บอกว่าเราอยู่ตรงกลาง
ก็คือเราคุยกันทั้งสองฝ่าย อีกฝั่งก็ให้ใจเย็นๆก็ให้เข้าใจกัน
แต่ว่าฝั่งน้องก็เป็นกำลังใจอย่างเดียวเลย ลำบากใจเหมือนกัน
เองจะเป็นตัวกลางไหมคะ กาวใจเคลียร์ เป็นกาวใจ เอ่ออย่างเรื่องเรื่องเรื่องปัญ
หาเงี้ยเราเรามันผ่านไปแล้วอะเนาะเราก็ไม่ไม่ถือกับเป็นตัวกลาง
เพราะเราคงไปแก้อะไรใครไม่ได้แต่ว่าได้แต่แบบ
เราก็อยู่นิ่งแล้วให้น้องอยู่นิ่งก็ได้แต่คุยให้กำลังใจนี่แหละแต่

เหมือนเหมือน อ่ามีมีข่าวมาว่าก่อนหน้านี้เหมือนเรากับจียอนมีปัญหากัน
เพราะจียอนบอกว่าไม่อยากเป็นตลกแต่เราพาเข้ามาวงการให้เป็นตลก
นี่ไง ถึงบอกว่าคำพูดเวลาพูดพูดมาหนึ่งอะจะต่อไปสิบซึ่งมันไม่จริง ที่ทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ย

น้องก็บอกว่าหนูไม่ได้เกลียดตลกหนูก็ยังทำงานเนี่ยหนูยังตึงโป๊ะอยู่เลยอะไรอย่างนี้
ด้วยความการสื่อสารแหละเราจะบอกว่าการสื่อสารอาจจะทำให้มุมเข้าใจผิดผิดพลาดกันเยอะ
ก็ให้โอกาสน้องแหละแล้วน้องก็ยังทำงานได้ดีอยู่

เรื่องที่บอกว่าเราแตกคอกันแล้วตอนนี้นี่ยังไงบ้างคะ
ยังชวนกันไปเที่ยวกันอยู่เลยยังจะไปไหว้พระพม่ากันอยู่เลยเนี่ย
คุยกันไม่แตกคอค่ะเพื่อนอยู่ในกลุ่มทุกคนคุยกัน
ไม่ตลกเราได้ถามเขาไหมคะว่าพูดจริงหรือเปล่าว่าไม่อยากเป็น
ไม่ได้พูดเราอยู่กับน้องตลอดเขาเขาไม่ได้พูดรุนแรงอะไรขนาดนั้นหรอก
มันเป็นมุมมองความคิดซึ่งมันทำให้เข้าใจผิดไปเองอะไรอย่างนี้
คิดว่ายังไงอะในมุม ในมุม ในมุม
เขาเขาก็เขาบอกพี่พูดที่หนูมีทุกวันนี้ก็เพราะหนูเล่นตลก
แต่ว่าด้วยการสื่อสารด้วยการทำงานด้วยคิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยมัน เรา
จะบอกว่าจริงลึกมันมีอะไรลึกกว่านั้นแต่เราก็พูดหมดไม่ได้
จริงมันเป็นปัญหาเรื่องอื่นซึ่งแต่มันมีคำพูดที่ทำให้เข้าใจผิดกันไปเอง
นี่แหละ อืม อย่างก่อนหน้านี้มีคนก็ จียอนเป็นคนพูดว่าไม่อยากเล่นกับพี่กอฟเบญจพลเพราะว่าอยาก ล้างภาพตลกคาเฟ่ออก อ่า โอโอไม่ไม่ จริงๆก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ก็ ได้ถามน้องไหมว่าพูดอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า คือมันเป็นด้วยการสื่อสารผิดพลาดเรื่องการติดต่อเรื่องบท
เรื่องความเข้าใจของน้องอะไรอย่างนี้แหละแล้วด้วยการสื่อสารคำพูดเขาอาจจะแบบพูดแบบของเขา
แต่ความหมายไม่ได้แรงขนาดนั้น ด้วยด้วยความแต่เราก็ถึงบอกว่า พี่พศก็ปรึกษาเรา
แต่เราอยู่ตรงกลางดีกว่าไม่อยากไม่อยากโอนเอียงไปฝ่ายใดเลยเราเรารู้สึกว่ามุมมองการทำงาน
แต่ละคนมีขอบเขตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ซึ่ง การสื่อสารอาจจะทำให้เข้าใจผิดมากไปกว่าที่ความเป็นจริงเกิดขึ้น
ตัวพี่ชมพู่ได้คุยกับพี่พศด้วยใช่ไหม คุยคุยอยู่คุยกับทุกฝ่ายเลย
อะไรที่มีปัญหาเราอยู่ตรงกลางอย่างที่บอกว่าเวลาใครเข้าใจอะไรผิดกันก็พยายามจะแก้ไข
แต่ถ้าเกิดว่าเราห้ามความคิดคนไม่ได้เราก็ได้แต่อยู่นิ่ง
นิ่ง อืม
เราว่าคงไม่ขนาดนั้นหรอกเพราะว่าน้องก็มีมีความสำนึกก็บอกเนี่ย
หนูอยากเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่อยากเข้าไปขอโทษอะไรที่ทำไม่ดีเขาก็อยากจะขอ
โทษเพราะบางทีเขาไม่รู้ว่าเขาหนูทำอะไรผิดขนาดนั้นเลยเหรอพี่อะไรอย่างเงี้ย
ด้วยด้วยภาษาด้วยการสื่อสารอะไรอย่างนี้แหละก็เป็นกำลังใจให้น้องแล้วกัน

รักเหมือนเดิมค่ะอย่างตอนนี้ คนก็เริ่มสังเกตว่าอะไรไหน
รายการเนี่ยที่จียอนเคยทำก็ไม่มีแล้ว แล้วอย่างบางรายการชมพู่ก็ไปทำแทนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
มันมีภายในนิดหน่อยอย่าให้พูดเลยลำบากใจ
มันส่วนหนึ่งมันมีผลกระทบมาจากเรื่องข่าวด้วยไหมคะชมพู่
นิดหน่อยค่ะแล้วก็เรื่องการคิวอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
นิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้มีปัญหารุนแรงเลยมันเป็นปัญหาเรื่องคิวเรื่องเวลาที่จะต้องสลับสับเปลี่ยน
ซึ่งเราก็เป็นคนในบริษัทอยู่แล้วก็มาทำแทน
ซึ่งเขาก็บอกว่าเอ้าเอาใครมาแทนก็ชมพู่นี่แหละ
แต่ไม่ได้เป็นเรื่องของตัวตายตัวแทนหรือไล่ออกหรือมาเป็นเราไม่ใช่เลย
อืม เข้าใจ
เข้าใจเราเข้าใจกันไม่โกรธไม่เกลียดอะไรกันเลยให้กำลังใจกันอย่างเดียวเลย
จริงตอนนี้ถือว่าเขาเสียหลักเยอะไหมคะ เสียหลักเยอะไหม
เอ่อกลับมาทำงานปกติเพราะงานจียอนเยอะอยู่แล้ว
แต่ว่าตอนนี้คือก่อนหน้านี้น้องแค่งงว่าทำไมทุกคนต้องแบบ ด่าเขา
เขาไม่ค่อยไม่เข้าใจเขาก็เลยเครียดพอเขาเกิดภาวะเครียดก็เลยเคยแบบ
เขามีอาการแบบโรคประจำตัวอยู่แล้วอะไรอย่างนี้แหละก็มีนิด
หน่อย น้องเลือกที่จะเงียบมากกว่าใช่ไหมที่พูดออกมา
ซึ่งดีแล้วว่าเราเป็นคนบอกน้องแหละเราเป็นเด็ก
ถึงแม้เราจะถูกหรือเราจะผิดเราจะเกิดอะไรขึ้น
อย่าออกมาโต้ตอบเลยคนไทยเราขอโทษกัน
แล้วก็ขอให้โอกาสแล้วก็ให้เริ่มต้นใหม่อย่างนี้ดีกว่า
เราก็บอกน้องน้องบอกหนูก็ว่าหนูทำงานดีกว่าเนาะพี่ปุ้นเนาะ
น้องเขานิ่งๆดีกว่ายังตั้งใจเข้าไปคุยกับฝั่งนู้นไหมคะพี่พศเอง ไม่ไม่
ไม่รู้เลยอะฟังเพราะว่าอันจริงอันนั้นมันนานมาแล้วอะ

แต่ว่าถ้าเกิดเจอหน้าหรืออะไรอย่างนี้ต้องร่วมงานอีก
น้องก็ร่วมงานได้แล้วน้องก็พร้อมที่จะขอโทษ
อย่างตัวเราคิดที่จะแบบว่าเออเขาเรียกว่าเป็นคนที่คอยเป็นกาวแก้
ต่างเวลาอธิบายให้กับผู้ใหญ่หลายคนที่เข้าใจผิดอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่พี่พศอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ

ก็เข้าใจใช่ไหม ลำบากใจเหมือนกัน
แต่ก็พยายามเราไม่ชอบเห็นใครทะเลาะกันหรอก

อยากให้ทุกคนดีกันแล้วก็อยากให้แบบมีงาน
เราก็มองหน้ากันติดไปเรื่อย

บางทีเราก็ไม่มีอำนาจหรือมีสิทธิ์ที่จะแบบ

แต่เดี๋ยวมันก็ดีแล้วว่าเดี๋ยวมันก็เงียบ

อุ้มเหมือนโพสต์ในไอจีเรื่องเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะประจบเวลาเดียวกับที่เรื่อง

ก็เลยแบบด่าด่าด่าใครเนี่ย

จียอนทำไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจียอนก็โดนหางเล่ไปแล้ว

ก็บอกน้องว่าเนี่ยพี่ก็โดนมาเยอะน้องเอ้ย

แล้วก็ถ้าขอโทษได้ความเป็นเด็กขอโทษไง

แล้วน้องก็ตั้งใจทำงานไปตรงต่อเวลาทำงาน
มีคนที่ร่วมงานด้วยจะรู้อะ
แต่ว่าข่าวที่ออกไปมันก็ห้ามคนนินทาไม่ได้

ก็น้องก็มี plan อยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าในเวลาของผู้ใหญ่อะไรยังไงไง
ก็ก็น้องก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีก็บอกให้น้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดทุกวันนี้
ถามอัปเดตหน่อยสิเรื่องที่จะไปขึ้นเขียงเนี่ย

แซวเล่นตอนนี้ตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วเพราะว่ามัน ก็จะบอกไปท เอ่อ สิบ

อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่หมายถึงว่า ใจ ใจ ชัวร์แล้วเพราะคราวที่ แล้ว
มันต้องพร้อมแล้วล่ะ จะ

ก็ยัง
ก็ยังคุยกับหมอว่าสี่ร้อยแต่มีแต่คนบอกว่าเยอะไปเปล่าพี่ผู้
ก็เลยเดี๋ยวเข้าไปตรวจเลือดอีกทีนึงก็เปลี่ยนได้อยู่ไม่เป็นไร

แต่พอลองใส่มันแม่บอกว่าไม่ใหญ่ก็เออไม่ใหญ่
แต่ถ้าดูว่ามันใหญ่เดี๋ยวเอาออกเอาลดลงดีกว่า
อันนี้คือมันพ่วงกับสัญญาคลินิกไปด้วยป่ะคะพี่หรือว่าไง
ถึงขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนรู้จักกับพี่ธัญญา
พี่ธัญญาน้องอยากทำเหรอมาทำคลินิกพี่สิ
ก็คงแบบช่วยเขาเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้มาก
แต่ก็เหมือนแบบถ้าทำสวยเราก็เป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นไง
อะไรอย่างเงี้ยเออแต่คงแบบให้เห็นว่ามั่นใจขึ้นแค่นั้นแหละไม่ต้องใส่เสริมเยอะ

ไม่แต่ทำเสร็จนะเราสิบสิบแล้วก็ให้พักฟื้นใช่ไหม
แล้วสิบแปดเราก็ไปญี่ปุ่นแล้วว่าไม่รู้เขาไปกันได้ปะ
นั่นน่ะสิแต่งานมันล็อกไว้แล้วไง ไปได้ใช่ไหมเคยเห็นในคลิปแล้วนมมันแตกในบนเครื่องบิน ไม่เป็นใช่ปะ ไม่เปลี่ยน อย่าพูดอย่างนั้นสิ
หรอกเราจะบอกว่าเราเราเราก็ยังเล่นตลกเหมือนเดิมนี่แหละแต่ว่าแค่มันอาจจะมั่นใจในการแต่งตัวขึ้นอย่างวันนี้ที่เห็นก็ไม่ใช่ของจริงไงเออวันหลังเวลาเห็นอาจจะแบบเออเป็นของจริงมั่นใจขึ้นแค่นั้นเอง

ดูกันแต่ว่าคงไม่แบบไม่ได้เปิดอะไรขนาดนั้น

เขากลัวเราเจ็บแต่พอเราเขาเห็นว่าเราอยากทำก็
เสิร์ตนิดนึงนะคะ พี่ชมพู่ไม่กลัวหรอคะ พี่ชมพู่ก็มีนะ ไปหาที่ร้านสิ ชมพู่จ้า
ชมขออีกรูปนะ พี่ชมก็เนี่ย
กล้องนี้ด้วยนะ โอเคค่ะ
พี่ชมพู่คะ ไหน พี่ชมพู่ นี่ไม่รู้ทำไง พี่ชมพู่ครับ เปิดอยู่ไหม
วันนี้แบบ ทีวีทีวี อ๋อค่ะ สองวันจะออกแล้ว

ฮะ

ขอบคุณสปอร์ต

เหมือน